ไปที่ปัตตานีครับไปดูความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปัตตานีเนี่ยนะฮะ
คือรายละเอียดของข่าวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ข่าวนี้ มันน่าจะเป็นการสังหารผิดตัวครับ อ๋อเหรอคะ
ท่านพลตรีคมกริจรัตนฉายาผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็สั่งปิดเส้นทางดังกล่าวเป็นการชั่วคราว
พบว่าเสาไฟฟ้าริมถนนถูกลอบวางระเบิดครับจนหักโค้นล้มไปพาดอยู่บนถนน
แรงระเบิดทำให้เกิดหลุมลึกสี่สิบเซนติเมตรกว้างสามสิบเซนติเมตรครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่เกลือนกว่าสามสิบปลอกยิงถล่มแล้วฮะ
ทะเบียนกไก่จจานเก้าสี่สามปัตตานีตกถนนอยู่ครับไปชนกับต้นยางพารา
นี่แหละฮะคันนี้แหละครับแล้วก็พบกระสุนปืนบริเวณประตูนะครับ
พลุนทีเดียวล่ะกว่าสามสิบรู ในรถพบผู้เสียชีวิตถูกยิงพรุนทั้งร่าง ค่ะ
คือนายรอมรีวางเงาะอายุ สามสิบห้า ปี มีตำแหน่งเป็นโต๊ะบิลันโต๊ะบิลันคืออะไร
บิหลั่นคือคนที่ร้องประกาศให้ชาวมุสลิมเนี่ยมาละหมาดที่มัศยิตนะครับ
เขาเป็นโต๊ะบิหลั่นประจำมัศยิตคลองช้างสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
นายรอมรีผู้ตายเนี่ยนะฮะขับรถมาจากมัศยิตจะกลับบ้านครับเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ
คนร้ายไม่ทราบจำนวนกดชนวนระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัม
ที่ฝังไว้ใต้โคนเสาไฟฟ้าจนระเบิดทำให้เสาไฟฟ้าล้มครับ
รถของผู้ตายเสียหลักตกถนนไปชนต้นยางอย่างที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้น
จากนั้นคนร้ายครับ อีกชุดหนึ่งที่ดักอยู่ก็เข้ามายิงถล่มซ้ำใส่รถแล้วก็หนีเข้าป่าไป
พลตรีคมกริตรัตนฉายาท่านผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีท่านเปิดเผยบอกว่า
ผู้เสียชีวิตถือว่าเป็นผู้นำศาสนาที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้รับรายงานว่าผู้ตายไม่ใช่เป้าหมายของกลุ่มคนร้ายครับคุณผู้ชมครับ
ที่ผมเล่ามาแล้วบอกว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวเพราะอะไร
คือผู้ตายใช้รถเก๋งเหมือนกับรถของเจ้าหน้าที่นายหนึ่ง
ซึ่งเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกลุ่มนี้
คาดว่าเป็นการลอบสังหารผู้นำศาสนาที่ผิดตัว
ส่วนผู้ก่อเหตุเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ที่เคลื่อนไหวในพื้นที่คาดว่าจะรู้เบาะแสของกลุ่มคนร้ายใน สองถึงสาม วันนี้
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ปัตตานีครับไปดูที่นราธิวาสครับ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่คนร้ายหนึ่งคนนี่ฮะลูกศรชี้เห็นเป็นเงาเงา
อยู่นะฮะสวมเสื้อแขนยาวสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่หมวกอำพลาง เดินมาหลังบ้าน
ของชาวบ้านเขาแล้วหยิบระเบิดแสวงเครื่องฮะ เป็นแบบปลายบอมนะครับ
รัตนารามหมู่สองตะบนบาเจาะอำเภอบาเจาะครับแต่ระเบิดมันพลาดไปตกด้านหลังของฐานครับ
ที่มีต้นไม้นี่แหละฮะระเบิดแล้วคว่างแล้วนะครับทำให้ไม่มีใครได้รับ
บาดเจ็บครับแต่ต้นไม้ก็เสียหายเป็นรูพลุนไปตำรวจเชื่อว่าเป็นการกระทำของ
ผู้ไม่หวังดีที่สร้างสถานการณ์รายวันครับ